เอ้ามาดูหัวขโมยรายนี้กันหน่อยคุณผู้ชม

คือมีอดีตผู้สมัครสอสอจังหวัดระยองเนี่ย
เขาสร้างสารสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชเอาไว้ที่บ้านพัก
แล้วก็มีดาบเหล็กน้ำพีของพระเจ้าตากศิลป์อยู่ใช่ไหมคะ
หัวขโมยรายนี้กล้ามากคุณผู้ชมไปขโมยออกมา
ดาบอะนะเออไปขโมยดาบออกมาเลยแต่ไม่รอดนะคะ
ตำรวจจับได้ทันเนี่ยดูสิเดินมาคว้าดาบแล้วก็เนี่ย
หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแบบนี้เลย
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะคะ
หัวขโมยรายนี้คือนายประพฤติทองสง่าอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่บ้านของนายพิทักษิริวงศ์
อดีตผู้สมัครสอสอเขตสามจังหวัดระยอง
แล้วก็ทำทีบอกคนที่นั่งอยู่หน้าบ้านบอก
เนี่ยนับถือศรัทธามากเลยขอขึ้นไปกราบไหว้สักการะ
หล่อสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชที่นายพิทักษ์สร้างสารเอาไว้
ระเบียงชั้นสองของบ้านหน่อยได้ไหม
แหม่คือเขาตั้งใจสร้างเอาไว้ให้ประชาชนทั่วไป

พอบอกว่าอยากจะขึ้นไปไหว้เขาก็ให้ขึ้นไปค่ะ
แต่ปรากฏว่าลงมาไม่ลงมามือเปล่าค่ะ
เอาดาบพระเจ้าตากศิลปติดมือกลับมาด้วยเฉยเลย

หลังทราบเรื่องนะคะเจ้าของบ้านเขาก็รีบแจ้งความที่สพปลวกแดงทันที
ตำรวจก็ออกติดตามแล้วก็จับตัวนายประพฤติได้ทันควัน
มีของกลางดาบเหล็กน้ำพีอยู่ในมือเลย
แต่อยู่ในสภาพชำรุดด้ามไม้มันหลุดหายไปค่ะ
แต่ตำรวจทำงานเร็วนะต้องยอมรับเลยสองชั่วโมงผ่านไปเท่านั้นแหละ

นายพิทักษ์เขาเล่าให้ฟังว่า ดาบเหล็กน้ำพีเล่มนี้เนี่ย
เขาเช่าบูชามาในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
การที่ตำรวจสามารถติดตามจับตัวคนร้ายรายนี้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ย
เขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความศักดิ์สิทธิ
แล้วก็อภินิหารบารมีของสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
เขาบอกว่าดาบเล่มนี้มีค่ามีคุณค่าสำหรับเขามาก
ใครมาขอซื้อก็ไม่ยอมขายให้นะคะ